วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะที่จะมีพิธีสำคัญนะคะ
ก็คือพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดแห่งทั่วประเทศนะคะ
นี่เป็นพิธีกรรมของศาสนาพรามฮินดูค่ะเพื่อเป็นการขออนุญาตเทวดาที่ปกปักรักษาแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
เพื่อนำมาทำน้ำอภิเษกและน้ำสงมูรธาพิเศษประกอบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เราไปดูกำหนดการแล้วก็รายละเอียดที่จะจัดขึ้นในวันนี้นะคะสำหรับกำหนดการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำนะคะ
ได้กำหนดขึ้นวันนี้หกเมษายนเลิกเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของทุกจังหวัดทั่วประเทศ
รวมจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดแหล่งน้ำนะคะแบ่งเป็นจังหวัดที่มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งแห่งหกสิบจังหวัด
จังหวัดที่มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สองแห่งเจ็ดจังหวัดซึ่งก็ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ
นราธิวาสบึงกาลปราจีนบุรีพยาวเพชรบูรณ์อุทัยธานี
ส่วนจังหวัดแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์มีสามแห่งก็คือมีห้าจังหวัดนะคะได้แก่จันทบุรี
เชียงใหม่ นครนายก พัทลุง สุโขทัย ส่วนจังหวัดที่มีแหล่งน้ำสี่แห่ง
สามจังหวัดได้แก่ปัตตานีแพร่สุพรรณบุรีส่วนจังหวัดที่มีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หกแห่ง
นั่นก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
การซักซ้อมในขั้นตอนสุดท้ายของแต่ละจังหวัดกันหน่อยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการก็มีการซักซ้อมขั้นตอนสุดท้าย
ในการอัญเชิญขันน้ำสาครมาประดิษฐานไว้ภายในพระมหาธาตุแก่นนคร
วัดหนองแวงพระอารามหลวง โดยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
ก็จะมีการประกอบพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บาราย
น้ำพองนะคะ ก็จะมีการนำมาประดิษฐานไว้ภายในพระมหาธาตุแก่
นคร วันที่ แปด เมษายนก็จะเป็นพิธีทำน้ำอภิเษกค่ะ
ส่วนวันที่ เก้า เมษายนทำพิธีเวียนเทียนสมโพธิน้ำอภิเษก
และวันที่ สิบ เมษายนจะเป็นพิธีอัญเชิญคนโทน้ำอภิเษก

ซึ่งกำหนดการนี้จะเป็นกำหนดการเหมือนกันทุกจังหวัด

อย่างที่บอกว่า สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที
คือมีเวลา สี่สิบหก นาทีในการทำพิธีนะคะ

แต่ว่าแต่ละจังหวัดเขาก็มีการซักซ้อมพิธีก่อนล่วงหน้าแล้ว

ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ซ้อมพิธีพริกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ
สระโบราณภายในโรงพยาบาลสุรินทร์
ธรแล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทำน้ำอภิเษก
ที่พระอุโบสถวัดบุรพรามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะโสธรก็ได้ซักซ้อมพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นที่
ท่าคำทองวัดศรีธรรมารามตำบลในเมืองอำเภอเมืองยะโสธรนะคะ
เมื่อตักน้ำใส่ขันน้ำสาครแล้วตั้งริ้วขบวนนำขันน้ำสาครไปตั้งไว้ในพระอุโบสถ
เพื่อทำพิธีในเรื่องของการทำน้ำอภิเษกตามกำหนดการที่วางเอาไว้พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูทางภาคใต้บ้างนะคะลงไปที่จังหวัดชุมพรค่ะ
จะมีการทำพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำทิพย์ในถ้ำที่วัดถ้ำเขาพลู
ที่ตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ
จากนั้นจะนำขันน้ำสาครน้ำศักดิ์สิทธิ์มาตั้งที่พระอุโบสถ
ชุมพรรังสรรค์พระอารามหลวงอำเภอเมืองชุมพร
เพื่อที่จะรอประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกตามกำหนดการต่อไปนะคะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะครับมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สี่แหล่ง
ก็คือสระวังพลายบัวตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพนะครับ
บ่อทองหรือว่าบ่อช่างขุดแล้วก็บ่อชัย
ทั้งสองแหล่งอยู่ที่อำเภอปนาเบระ
แล้วก็อีกหนึ่งแหล่งก็คือบ่อบรือสีในอำเภอมายอนั่นเองนะครับ
อันนี้คือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดปัตตานีนะครับ
มาดูที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างนะคะ
ได้จัดพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากศักน้ำโกศินาราย
ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่ง
จากนั้นนำน้ำขันนำขันน้ำสาครไปยังพระวิหารหลวง
วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เพื่อทำน้ำอภิเษกตามกำหนดการต่อไปค่ะ
วันนี้เป็นพิธีพรีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์

จะเป็นพิธีทำน้ำอภิเษกพร้อมกันทั่วประเทศ
เวลาเลิกก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที

พิธีตักน้ำอภิเษกจากขันน้ำสาครใส่คนโท
และเวลาสิบนาฬิกาดับเทียนชัยนะครับ
จากนั้นวันพุธที่สิบเมษายนนะครับ
ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้เชิญคนโทน้ำอภิเษกของจังหวัด
เดินทางด้วยรถประจำตำแหน่งผู้ว่า
ส่งมอบมาเก็บไว้ณห้องดอกแก้ว
ชั้นสองของอาคารสาราว่าการกระทรวงมหาดไทย
เท่ากับน้ำอภิเษกของทุกจังหวัด
จะมาอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ

เลิกเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีที่หอศาสตราคม

ก็จะเป็นพิธีที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร

เวลาเจ็ดนาฬิกาก็จะมีริ้วขบวนแห่เชิญคนโทน้ำอภิเษก
ใบซึ่งเป็นน้ำอภิเษกของเจ็ดสิบหกจังหวัด
และกรุงเทพมนครรวม เจ็ดสิบเจ็ด คนโทนั่นเองนะครับ
นี่คือช่วงเดือนเมษายน
กับพิธีที่สำคัญนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้รัฐบาลก็ขอความร่วมมือนะคะ
ให้ประชาชนสวมใส่เสื้อผ้าโทนสีเหลืองนะคะ
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

ก็ใส่เสื้อที่มีตราสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ใช่ครับ